เรียนอยู่ชั้นป หก โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์

ที่บ้านของผมมีอยู่ด้วยกันหกคนครับ
มีพ่อแม่ปู่ย่าพี่แล้วก็ผมครับ
ที่บ้านของผมมีอาชีพค้าขายครับ
ปู่กับย่าขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดครับผม
เป็นเสื้อผ้าแบบเสื้อยืด
แล้วก็กางเกงยีนกางเกงวอร์มครับ
ส่วนพ่อกับแม่ของผมขายชุดชั้นในครับ

มีทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงครับ
ขายตามตลาดนัดเหมือนปู่กับย่าครับ
ผมไปช่วยแม่ตั้งร้านครับ

ไปทอนตังค์ใส่ถุงให้แม่ครับ
ผมไม่เคยอายกับการขายชุดชั้นในผู้หญิงครับ

เพราะว่าถ้าออกไปฝนตกก็ไม่ได้ขาย

เขาก็ไม่ให้เราขายของที่เดิม
แล้วเราก็อยากแบบอยู่ที่เดิมให้ลูกค้ารู้จัก
การค้าขายมันก็ซบเซามันไม่เหมือนก่อนค่ะ

อย่างบางวันแม่ออกไปบางทีก็ขายได้สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อยก็มี

เวลาที่รู้ว่าแม่ไม่มีเงิน

เป็นเด็กที่แบบว่าไม่เคยทำให้แม่ทุกข์ใจเลย

แล้วที่สำคัญเขาก็กระตันอยู่กับผู้มีพระคุณ

ทั้งฝั่งปู่ย่าแล้วก็ฝั่งตายายค่ะ
เขาก็จะคอยช่วยเหลือทุกคนค่ะ
น้องทรัพย์เป็นคนจิตใจอ่อนโยน
เป็นคนเรียนธรรมะเก่ง
ตอนนี้น้องซาก็จบเอกแล้วอะนักทำเอกอะ

ภูมิใจมากภูมิใจกับหลานคนนี้มาก
ก่อนไปโรงเรียนก็ต้องหอมต้องกอดทุกวัน
ช่วงนี้ขายของได้ประมาณวันละเจ็ดแปดร้อยครับ
ซึ่งเจ็ดแปดร้อยผมก็จะเอาไปซื้อของเพื่อจะขายต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
อีกส่วนหนึ่งใช้จ่ายภายในครอบครัวครับ
แล้วก็จะเอาอีกส่วนหนึ่ง ไป ให้ตากับยายที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ตากับยายตอนนี้เขาป่วยหนักครับ
ตาเป็นมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ
ตาก็จะปัสสาวะทางช่องท้องครับ

แล้วเขาก็ต้องซื้อถุงเพื่อเจาะสายปัสสาวะ
เขาต้องใช้เงินเพื่อซื้อถุงชุดหนึ่งประมาณห้าร้อยครับ
แล้วถุงหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ถ้ารักษาดีก็ใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ยายก็เป็นโรคหอบหืดด้วยครับ

ถ้าตาดูอยู่ อยากบอกว่าหนูรักตากับยายมากนะครับ
หนูจะตั้งใจขายของส่งเงินให้ตากับยายนะครับ

ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือรถของปู่กับย่าครับ
รถคันนี้นะครับอายุประมาณเกือบสามสิบปีแล้วครับ
เป็นรถที่เขาใช้ไปตลาดนัดครับใช้ขายของ
ช่วงล่างมันเน่ามันพังหมดแล้วครับ
ถ้าเกิดฝนตกอะครับถ้าปู่ขับรถผมก็ต้องเอาผ้าไปเช็ดกระจกให้ปู่ครับ
เพราะว่าไม่งั้นปู่เขามองไม่เห็น
โชคก็ไม่มีแล้วครับมันก็จะสะเทือนครับตอนขับรถไป
ล้อรถนี่ก็สี่ข้างก็สี่ยี่ห้อครับ
แล้วสี่ล้อเนี่ยครับขอบก็ไม่เท่ากันสักเส้นครับ
ปู่เขาไม่เคยซื้อเลยครับพอมีคนเอายางมาเปลี่ยน
ก็ถามว่าให้ฟรีไหมถ้าเกิดให้ฟรีเขาก็เอามาใส่เนี่ยครับ
สภาพภายในรถนะครับก็เหล็กมันผุหมดแล้ว
พื้นรถก็ทะลุเกือบหมดทั้งคันแล้วครับ
ถ้านั่งไม่ดีก็ขามันก็อาจจะตกถึงพื้นได้ครับ
เวลาขับรถเนี่ยครับปู่ผมจะเหมือนเจ้าเข้าเลยครับ
เพราะว่ามันสั่นตลอดเวลาครับก็เสียวๆเกร็งๆนิดหน่อยครับ
เพราะว่าตอนที่ปู่ขับรถอะครับปู่ห้ามห้ามปล่อยพวงมาลัย
ถ้าเกิดปล่อยมันก็จะลงข้างทางไปเลยครับ
ก็ทำให้อันตรายอยู่ครับน้ำมันเครื่องนี่สามปีก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับไดสตาร์ทเสียพอเวลาสตาร์ทรถเนี่ยครับ
มันไม่ค่อยติดครับ ในซอยผมก็จะเป็นซอยยาวๆครับ
แล้วก็พอเวลาเข็นรถครับก็จะเข็นไปข้างหน้าจนกว่ารถมันจะติดครับ
แต่ถ้ารถมันไม่ติดพอมันสุดซอยแล้วก็ต้องดึงถอยหลังกลับมาครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งอะครับควันรถมันขึ้นตรงกระโปรงรถอะครับ
ควันมันเยอะมากเลยครับมันขโมงทั้งรถเลยอะครับ
ผมก็เรียกปู่กับย่าออกมาครับย่าออกมาทิ้งของเลยทิ้งของย่าออกมา
แล้วก็ตะโกนเรียกปู่ครับปู่ออกมา
ก็เลยถอดสายทั้งหมดในรถครับเพื่อให้ควันมันดับครับ
พอถอดสายเสร็จแล้วครับก็ไม่รู้ว่าจะกลับยังไงครับ
สตาร์ทก็ไม่ติดครับ

เพราะว่าอาการรถมันย่ำแย่เต็มทีแล้วอะมันต้องสามสิบกว่าปีแล้ว
ล่าสุดคือคลัตช์มันหมดคือมันเวลาวิ่งเราจะเหยียบไม่ได้เลยมันจะสั่น
แล้วมันมีแต่เสียงมันไม่วิ่งแต่ผมก็ยังไม่มีเงินที่จะทำมัน

ปู่รู้ครับว่ารถเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่อันตราย
เพราะว่าถ้ามันเกิดปัญหายางระเบิดเราก็ยังควบคุมอยู่
ความตั้งใจของผมนะครับก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งไปให้ปู่กับย่าเพื่อจะเอาไปซ่อมรถครับ
กลัวจะอันตรายถึงชีวิตครับ อีกส่วนหนึ่งจะเอาไปให้ตากับยายที่อยู่จังหวัดสุรินทร์รักษาตัวเองครับ
แล้วก็อีกส่วนที่เหลือก็จะเก็บเป็นทุนการศึกษาครับ
ก็คือยังสงสัยกันอย่างเดียวว่ารถยังวิ่งได้อยู่
พอน้องทรัพย์บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดได้ตังค์นะคะจะเอาเงินบางส่วนแบ่งไปซ่อมรถ
ทางเราก็คุยกันอยู่ว่ามันจะต้องซ่อมตรงไหนก่อนนะลูก มันเลือกจุดซ่อมไม่ถูกเลยอะครับ
มาพบกับน้องทรัพย์นะครับเด็กน้อยผู้หากินอยู่กับตลาดนัดขอยืนหยัดลุกขึ้นสู้เพื่อครอบครัวนะครับ

สวัสดีครับ
บ
ต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับน้องทรัพย์หรือเด็กชายระพีพัฒน์
ให้แนะนำตัวแบบเต็มรูปแบบเลยครับ

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายระพีพัฒน์สินวัฒน์อายุ สิบเอ็ด ปี ชื่อเล่นชื่อน้องซับครับ
ครับวันนี้ครับพี่เป๊กยังไม่ให้ทรัพย์ร้องครับ
งั้นซับบอกคนดูหน่อยได้ไหมบอกว่าครั้งหน้าเปิดทีวีมาดูผมกับครอบครัวร้องเพลงนะครับ
ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมเปิดทีวีมาดูผมกับครอบครัวร้องเพลงนะครับ
ฝากติดตามผมด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ก็ติดตามมาเชียร์น้องทรัพย์กันได้นะครับ
ทุกวันเสาร์ครับและวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันหลังเคารพทงชาติแล้วนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับผม
ค่ะหลังจากจบรายการของเราค่ะไม่ต้องย้ายช่องหนีไปไหนนะคะ
พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะกับรายการดีดีเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับและจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ
พบกันในคราวหน้าครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
เฮ้ย

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

อยู่ดีมันก็มีควันออกมาแล้วแบบหายตัวได้ไหมหรืออะไร
ถอดกุญแจออกแล้วแต่ว่ามันยังไม่ดับครับ

เอากุญแจออกแล้วเครื่องก็ยังติดอยู่

ครับคุณปู่พอควันจางอะไรแล้วเรียบร้อย

เห็นสภาพลูกเราว่าถอดอะไรออกไปหมดแล้วเป็นไงฮะ

กูเกลี้ยงนะ ต่อไม่ถูกอะ

วันนี้หนูจะทำเพื่อปู่กับย่านะครับ
สิบนิ้วพนม
ก้มลงกราบ ขอ
บารมี เกิดอะไรขึ้นซับ หนูว่าหนูร้องผิดครับ